คุณผู้ชมคะใครเคยไปที่น้ำตกไซโยกันบ้างคะ

สวยน้ำก็จะแบบใสเขียวเลยนะ

แต่เคยได้ยินคนรอบตัวว่าลองไปดูสิมันสวย
นักท่องเที่ยวคนนี้เขาบอกว่าไม่สวยแถมด่าว่าว่าค่าเข้าเนี่ยแพง
บ่อปลาคาร์ฟที่บ้านยังสวยกว่าอีก
มันก็มีการเกิดปะทะคารมกับเจ้าหน้าที่ด้วยลองไปดูค่ะ
ครับที่บ้านผมยังสวยกว่าผมพูดเลยมันคือการแหกตา
เข้าใจไหมครับ มันสมบัติชาติ นี่คือคนไทยมาเที่ยวร้อยหนึ่งอะแพงเกิน
ผมบอกเลยบอกให้เจ้าหน้าที่ที่นี่หรือว่าผอไปดูที่สุราชบ้าง
สวยกว่านี้เป็นร้อยเท่า
โอ้ยนี่แหละค่ะ นี่แหละนี่เลยคำเด็ดของเขาประโยคเด็ดคือ
บ่อปลาคาร์ฟที่บ้านผมยังสวยกว่า ไปดูที่สุราษฎร์บ้าง สวยกว่านี้เป็นร้อยเท่า
หนุ่มคนนี้โวยแหลกใส่เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติค่ะหลังจากที่พาครอบครัวมาเล่นน้ำตกไซโยกที่กาญจนบุรี
และทางอุทยานเนี่ยแห่งชาติเนี่ยเขาก็ต้องเก็บค่าเข้าอยู่แล้วก็คือคนละหนึ่งร้อยบาท
เจ้าตัวบอกโอ๊ยพอไปเห็นน้ำตกแล้วนะคะแม้ถึงกับสายหัวเลยทีเดียว
เออเจ้าตัวบอกสายหัวเลยทีเดียวนะคะเนี่ยนี่นี่แล้วก็บอกว่าเสียความรู้สึก
น้ำตกเนี่ยไม่มีอะไรเลยไม่ได้เกิดความประทับใจอะไรเมื่อเทียบกับเงินหนึ่งร้อยบาทที่เสียไปนะคะ
อะงานนี้ก็มีคลิปมาโพสต์ลงโซเชียลหวังจะให้กรมอุทยานรับรู้
เจ้าของคลิประบุแบบนี้ว่าดันไปให้ถึงกรมอุทยานแห่งชาติค่าเข้าโหดวงเล็บ
อะคำพูดไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่ถ้าสวยว้าวจะไม่วีน
แต่สิ่งที่เข้าไปเจอคือคนไทยมาเที่ยวไทยสมบัติชาติ
จ่ายภาษีถูกต้องทุกเดือน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้
แต่มาเจอแบบนี้มันเกินไปแฮชแท็กไซโยกใหญ่กาญจนบุรี
แฮชแท็กค่าเข้าหนึ่งร้อยสวยเหรออ่างานนี้คุณผู้ชม
เอาอย่างนี้เลือกเลยละกันคุณผู้ชมอยู่ฝั่งไหนคะ
นะคะชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นโอ้ยหลากหลายจริงๆบางคนบอกเห็นด้วยกับเจ้าของคลิป นะอะบางคน ค่ะ
ก็บอกเอ๊ะเคยไปมันสวยนะพี่ บางคนบอกอะก็เข้าใจพี่นะ แต่พี่โวยวายกับเจ้าหน้าที่แบบนี้จริง ๆ มันก็ไม่ถูกนะคะ นี่คือความคิดเห็นชาวเน็ตค่ะ
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราอะ
ไม่ต้องรอแล้วค่ะก็ลงไปที่พื้นที่กันหน่อยนะคะ
ไปที่นี่เลยค่ะที่อุทยานแห่งชาติไซโยกกาญจนบุรี
ไปเจอกับทางด้านของนักวิชาการป่าไม้ชำนาญการพิเศษค่ะ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติคุณสุพลคำสนอนะคะ
คุณสุพลเนี่ยเขาบอกแบบนี้ว่าตามที่มีการเผยแพร่คลิปไปเนี่ย
คือจริงก็เห็นแล้วเขาเองก็อยากจะชี้แจงนะ
ในส่วนของอุทยานเองเขาจัดเก็บค่าบริการเนี่ย
คือตามประกาศตามประกาศเลย
อย่างถูกต้องของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ก็กำหนดเอาไว้คุณผู้ชมนี่คือประกาศที่เขากำหนดเอาไว้ว่า
ถ้าเป็นคนไทยผู้ใหญ่จะเสียค่าเข้าหนึ่งร้อยบาท
ถ้าเป็นเด็กห้าสิบบาทแต่ถ้าสมมุติคุณเป็นชาวต่างชาติ
ก็ผู้ใหญ่จะเสียสามร้อย เด็กเสียสองร้อย ค่ะ ค่ะ
ส่วนพวกยานพาหนะรถยนต์รถจักรยานยนต์เนี่ย
ก็จะเสียในราคาต่างกันรถยนต์สามสิบรถจักรยานยนต์ยี่สิบบาท
อันนี้เป็นตามประกาศนะคะปัจจุบันที่ใช้อยู่
แต่แต่ค่ะคุณผู้ชมคือทางด้านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาก็มีการชี้แจงว่า
เมื่อวันที่เก้าธันวาคมปลายปีที่ผ่านมา
มีการประกาศออกมาใหม่แล้วนะคะในราชกิจจานุเบกษา
จะมีการเปลี่ยนอัตราค่าเข้าอุทยานแห่งชาติใหม่
และจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้
ก็คือเดือนมิถุนายนนี้แหละที่จะถึงเขาจะเปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นยังไงคะพี่ปอเห็นบอกว่าอัตราค่าเข้าผู้ใหญ่เนี่ยเปลี่ยนเลยเนอะ
ใช่ค่ะ อุทยานแห่งชาติไซโยกเนี่ยอัตราค่าเข้าถ้าเป็นผู้ใหญ่จะอยู่ที่ หกสิบ บาท

ถ้าเป็นชาวต่างชาติผู้ใหญ่สามร้อยบาทเด็กหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ซึ่งทางอุทยานแห่งชาติไซโยกเขาก็ติดต่อกับผู้ใช้บัญชี
แจ้งทำความเข้าใจถึงการจัดเก็บค่าบริการแล้ว
ว่ามันเป็นไปตามประกาศตามข้อหนึ่งไง อืม
และในอนาคตเมื่อระเบียบกรมอุทยานตามข้อสองออกมาและมีผลบังคับใช้
ก็แน่นอนว่าจะลดอัตราค่าบริการลงมาให้เป็นไปตามระเบียบดังกล่าวด้วยนะคะ
คือเขาก็มีการติดต่อขออธิบายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
มันเป็นตามประกาศจริงแต่เดี๋ยวเดือนมิถุนาเนี่ยมีลดแน่นอน
ส่วนนะคะทางด้านบรรยากาศค่ะที่อุทยานนะคะแห่งชาติไซโยกแห่งนี้
ถามว่าเป็นยังไงก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวเดินทางกันไปอย่างต่อเนื่องค่ะ
ไปเที่ยวชมภายในอุทยานหลายคนบอกนะ
ผู้สื่อข่าวของเราไปสัมภาษณ์เป็นยังไงสวยไหม
เขาก็บอกชื่นชอบบรรยากาศโอ้ยเงียบสงบ

ส่วนชาวบ้านในพื้นที่ก็มีความคิดเห็นอย่างนี้นะคะ
บอกว่าตอนนี้เขามีการปรับปรุงดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะ

ก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้ไปเที่ยวพักผ่อน
เอานะเที่ยวไทยนะคะช่วยคนไทยด้วยกันเนอะ

ก็คือเอาไปใช้ในการจ้างเจ้าหน้าที่ในการดูแลรักษาความเรียบร้อยนะคะ
แล้วก็เอาไปบำรุงรักษาให้มันดูดีดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะ

ค่ะไปพักผ่อนท่องเที่ยวนะไม่เป็นไร
เม็ดเงินนิดหน่อยในการบำรุงรักษาไป